ยี่สิบเอ็ด
มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด บุญเลี้ยงอดุลฤทธิกุลหรือเฮียเลี้ยง เจ้าของวิลล่าและดามราคาเฟ่
ถูกคนร้ายบุกยิงเสียชีวิตภายในคอนโดมิเนียมในซอยรามคำแหง เจ็ดสิบสี่ กรุงเทพ
กลางดึกของคืนเกิดเหตุพบร่างเฮียเลี้ยงนอนจมกองเลือดอยู่ใกล้ลิฟต์ชั้นสิบสอง
คมกระสุนขนาดจุดสามแปดเจาะเข้าที่กกหูซ้ายและมือขวาจนทะลุ
ที่พื้นพบคราบเลือดเป็นรอยลากจากหน้าลิฟต์ไปถึงบันไดหนีไฟ
ก่อนพบจุดจบเฮียเลี้ยงเดินทางมาหาหญิงสาวคนสนิทที่ชั้นสิบ
จากร่องรอยในที่เกิดเหตุตำรวจสันนิษฐานว่าเขาประจันหน้ากับมือปืนที่ชั้นสิบ
ก่อนกระสุนนัดแรกยิงเข้าที่ฝ่ามือทำให้เขาวิ่งหนีตายขึ้นไปที่บันไดหนีไฟชั้น
จนเกิดการต่อสู้กันกระทั่งขึ้นไปถึงชั้น สิบสอง
ดเข้าไปในลิฟต์แต่คนร้ายตามมาจ่อยิงนัดที่สองจนสิ้นใจ
ตำรวจพุ่งปมสังหารสามประเด็นคือเรื่องชู้สาวชิงทรัพย์และขัดแย้งธุรกิจ
ขณะนั้นธุรกิจคาเฟ่อยู่ในยุคเฟื่องฟู
วิลล่าและดามราคาเฟ่ย่านเพชรชบุรีตัดใหม่

ดามรานักร้องตลกชื่อดังสร้างความบันเทิงให้กับนักท่องราตรี
เฮียเลี้ยงถูกยกให้เป็นเจ้าพ่อแห่งวงการคาเฟ่
แต่เมื่อสมยศสุธางกูลเพื่อนรักผู้ร่วมบุกเบิก
แยกตัวไปเปิดพระรามเก้าคาเฟ่บนหัวถนนพระรามเก้า
จากเพื่อนคู่หูกลายเป็นคู่แข่ง
นำไปสู่การแย่งชิงนักร้องดามราตลกหลายคน
สังคมพุ่งเป้าไปที่สมยศคู่แข่งคนสำคัญ
แต่เขาออกมาปฏิเสธทันที
ยืนยันไม่มีส่วนรู้เห็นและไม่ได้อยู่เบื้องหลัง
แต่ยอมรับว่าขัดแย้งกันตลอด
หนักถึงขั้นต้องมีผู้ใหญ่มาไกล่เกลี่ย
ตำรวจใช้เวลาสืบสวนแกะมรอยเพียงสามวัน
จับกลุ่มขจรศักดิ์หรือเอ็มกลิ่นเฟื่องมือสังหารเฮียเลี้ยง
เขาเป็นอดีตเด็กรับรถในผับย่านทองหล่อ
สารภาพว่าหวังเพียงทรัพย์สิน
แต่เฮียเลี้ยงขัดขืนจึงตัดสินใจยิง
ไม่มีเจตนาอื่นแอบแฝงและไม่มีใครจ้างหวานฆ่า
บุญเลี้ยงอดุลฤทธิกุลจบชีวิตที่กำลังรุ่งโรดด้วยวัยสี่สิบเจ็ดปี
วิลล่าและดามราคาเฟ่ต้องปิดกิจการลงโดยปริยาย
สมยศสุธางกูลผงาดขึ้นแท่นเจ้าพ่อคาเฟ่ของเมืองไทยไร้คู่แข่ง
แต่ผ่านไปสิบเจ็ดปีสมยศก็จบชีวิตด้วยคมกระสุนเช่นกัน